คุณผู้ชมคะต่อเนื่องที่เรื่องของโควิดสิบเก้านะคะแต่เป็นเรื่องของวัคซีน
มีภรรยารายหนึ่งค่ะเขาไปร้องเรียน
เขาบอกว่าสามีของเขาป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
เพราะไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มที่สอง
คือตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะคะว่ามันเกิดจากวัคซีนจริงหรือเปล่า
นางสาวธนัชยาคงมากอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ

บอกว่าสามีเธออายุห้าสิบเอ็ดปี
ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย

สามีไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มที่สอง
แล้วก็เกิดมีอาการป่วยขึ้นมา
เธอบอกเธออดทนอยู่แบบนี้สองสัปดาห์
ก่อนหน้านี้สามีแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
มีแค่เรื่องของความดันสูงเล็กน้อย
เคยรักษาอาการหลอดเลือดในสมองตีบหายแล้ว

ขอรับเงินชดเชยที่สำนักงานเขตราชบุรณะ
ได้รับคำตอบว่าไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ
อกจากนี้มีพยาบาลคนหนึ่งแนะนำ
บอกให้ไปยื่นเรื่องที่สปสช.
เธอก็ได้รับการตอบกลับมาว่า

ส่งสองเรื่องไปที่สองหน่วยงาน

เธอก็เล่าให้ฟังว่าครอบครัวเธอมีลูกสี่คน

เพราะว่าสามีเป็นเสาหลักของครอบครัว
ประกอบอาชีพรับเหมาต่อเติมบ้าน

เพราะว่าเขาป่วยสภาพเป็นแบบนี้นะคะ
ต้องนอนอยู่บนเตียงไปไหนก็ไม่ได้
ส่วนตัวเธอเองก็ว่างงานจากสถานการณ์โควิด
เอาเธอเล่าเรื่องนี้ต่อค่ะ เขาไปฉีดวัคซีนมาเนี่ยจำได้ไหมวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาค่ะไปพร้อมหนูหนูก็ฉีดเหมือนกันแต่หนูไม่เป็นไรเลยพี่ ค่ะ นั่นแหละพอตกกินเขาก็เริ่ม เหนื่อย เพลียแล้วก็กินไม่ได้ แต่ว่าเขาไม่ถึงขนาดว่าเป็นเยอะๆเขาก็เลยแบบเหมือนเขาทนอะพี่เขาเป็นคนเก็บความรู้สึกไงพี่ อ๋อยี่สิบเจ็ดตุลาหกสี่เนี่ยนะ โอเค พอไปฉีดมาปุ๊บก็เริ่มเลย เหนื่อย แต่คือตอนที่มีอาการตอนนั้นเราไม่ได้ไป
อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้คงต้องรอฟังคำชี้แจง

ที่ไปยื่นเรื่องมาแล้วสองหน่วยงานนะคะ
เพราะอาการป่วยมะเร็งขั้นสุดท้าย

จริงเป็นโรคเรื้อรังที่ต้องใช้เวลาในการก่อโรคนะ

ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าเข็มที่สองช่วงปลายเดือนตุลาคม
เขาก็มองว่าระยะเวลามันอาจจะสั้นเกินไปหรือเปล่า
มะเร็งระยะสุดท้ายนี่นะคะ
และการยื่นเรื่องทั้งสองครั้งที่ผ่านมา
ที่ระบุตรงกันว่าไม่ผ่านเกณฑ์เป็นการ
ยืนยันว่าอาการป่วยไม่เกี่ยวข้องกับการรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หรือไม่ อะต้องต้องรอต่อนะคะเดี๋ยวเราดูต่อให้ค่ะ ใช่เพราะมะเร็งมันต้องมีระยะในการฟักตัวของเขาอะนะฮะ ต้องให้คุณหมอยืนยันด้วย